คุณผู้ชมครับคนเราร่างกายแข็งแรงไม่เคยเป็นโรค
ก็ใช่ว่าข้างในมันจะปกติดีนะ
มีหนุ่มคนนึงนะเป็นนักกีฬาว่ายน้ำแข็งแรงมาตลอดนะครับ
ไม่รู้ว่าตัวเองป่วยอะไรทั้งคือจนมาไปดื่มเบียร์ขวดเดียว
อาการซุดแล้วไปตรวจกับคุณหมอจนทำให้รู้ว่าเป็นตับแข็ง
เขาสู้ชีวิตมาหกปีกับโรคนี้สุดท้ายเขาจากไปแล้ว
คนในโลกออนไลน์ก็โพสต์ไว้อะไรกันกับการจากไปของอดีตนักกีฬาว่ายน้ำคนนี้นะฮะ
ซึ่งเป็นนักกีฬาว่ายน้ำอายุเพียงยี่สิบสี่ปี
ป่วยเป็นโรคตับแข็งและเพิ่งเสียชีวิตไปเมื่อวันที่สิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
หลังจากตัวเขารักษาตัวกับโรคนี้หกปี
มีคุณแม่รวมทั้งเพื่อนเข้าไปโพสต์ภาพแล้วก็ไว้อะไรเป็นจำนวนมาก
ฤทธิ์เองเนี่ยได้มีการโพสต์เขายอมตัดสินใจเล่าถึงอาการป่วยของตัวเอง
เขาเคยเป็นนักกีฬาว่ายน้ำร่างกายแข็งแรงมากแทบจะไม่เคยล้มป่วยเลย
นอนไม่หลับก็เลยไปเอาเบียร์มาดื่มหนึ่งขวด
ตื่นเช้าขึ้นมาเริ่มมีอาการท้องอืดจนกระทั่งช่วงบ่ายปวดท้องเข้าห้องน้ำ
แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออุจจาระมีกลิ่นแรงมาก
แล้วก็มีสีดำเหมือนยางมาต่อย
อาการท้องอืดยังไม่หายจนกระทั่งแม่สังเกตเห็นว่า
ทำไมตาเหลืองเริ่มอาเจียนออกมามีก้อนริ่มเลือดออกมาด้วย
แม่ก็เลยพาไปหาหมอที่โรงพยาบาลนอนอยู่โรงพยาบาลเป็นอาทิตย์
หมอสงสัยว่าอาจจะเป็นมะเร็งตับ
จึงทำเรื่องส่งตัวไปยังสถาบันมะเร็งแต่ผลออกมาไม่ได้เป็นมะเร็งตับ
ก่อนจะถูกส่งตัวกลับไปยังโรงพยาบาลราชวิถี
หมอตรวจใหม่อีกครั้งหนึ่งพบว่าป่วยเป็นโรคตับแข็งครับ
ซึ่งมันเกิดจากเส้นเลือดฝอยในตับมันอุดตัน
หมอก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดจากอะไร
ไม่ได้เกิดจากการกินเบียร์แน่นอนนะ
แค่ขวดเดียวมันทำให้เป็นโรคนี้ไม่ได้
แล้วบางคนคิดว่าเฮ้ยตับแข็งต้องกินเหล้ากินเบียร์เยอะใช่ไหม
อันนี้มันคือเส้นเลือดฝอยในตับอุดตันก็เลยเป็นโรคตับแข็งขึ้นมา
ซึ่งโรคนี้มันไม่แสดงอาการออกมาเท่านั้นมันอยู่ในร่างกายของเขา

แล้วอาการมันเหมือนไปกระตุ้นกระตุ้นของมันมันก็เลยแสดงอาการออกมา
จนกระทั่งสิบเก้ากุมภาพันธ์ที่ผ่านมาฤทธิ์เสียชีวิตแล้ว
ทางญาติก็เลยประกอบพิธีชาปนกิจแล้วที่วัดท่าเรือจังหวัดกาญจนบุรี
แล้วคนในวงการกิลงกีฬาคนที่รู้จักในเฟซบุ๊คก็ไปไว้อะไรกัน
ค่ะการหมั่นตรวจร่างกายประจำปีก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ
ถูกต้องเห็นไหมคนแข็งแรงนักกีฬาใครว่าจะไม่มีโรคใช่ไหมก็เป็นเหมือนกัน